ให้คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุระทึกนี้นะครับ
โอ้โหรถคันที่วิ่งสวนเลนมาอยู่คงเสียหลักฮะ
แล้วก็ข้ามเกาะกลางหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ให้คุณผู้ชมเหมือนไปนั่งอยู่ในรถคันหนึ่ง
ที่กำลังจะเผชิญกับอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาจริงนะคุณนะ
ขนาดรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเขาไม่ได้ประมาทอะไรเลยเนี่ยขับ
ตามทางปกติเลยขับชิวปกติเลยแต่อยู่นู่นฮะ
ฝั่งเลนสวนนู่นหูมีรถเสียหลักพุ่งข้ามเลนมาอย่างรวดเร็วกระบะคันสีแดงเมื่อกี้
แล้วก็โอ้โหตัดหน้ารถคันดำเมื่อสักครู่นี้ทำให้รถที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยไปชนท้ายรถคันดำอย่างที่เห็นนะครับ
และคนในรถนะผู้ชายคงเป็นคนขับนะผู้หญิงเป็นคนที่นั่งมาด้วย
ผู้หญิงก็กรี๊ดลั่นด้วยความตกอกตกใจนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยคลิปเหตุการณ์มันก็จบลงนะครับ
ชาวเน็ตบอกว่ากระบะคันสีแดงที่ข้ามฝั่งมาน่าจะโดนชนเหมือนกัน
โดนชนจากฝั่งนู้นมาแล้วก็เสียหลักข้ามเกาะกลางมาฝั่งนี้นะครับ
แล้วก็มาตัดหน้ารถคันสีดำก่อนจะตกไปข้างทางทำให้รถคันสีดำเนี่ย
ด้านหน้าที่ถูกชนก็พังยับเหมือนกันส่วนรถที่ติดกล้องเนี่ยเบรกไม่ทันหรอก
จังหวะนี้ก็ไปชนท้ายนะฮะชนท้ายคันสีดำตรงนี้นะครับ
คนที่เข้ามาแสงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหสิ่งที่กลัวที่สุดเวลาขับรถก็คือ
โดนข้ามเกาะกลางมาชนแบบนี้แหละเพราะมันพุ่งมาตรงตรงเลยอะอ่า

แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน
ดังนั้นไม่ว่าจะขับรถที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่

แล้วก็อยู่ในระยะปลอดภัยขับไม่เร็วไป
จะมีระยะเวลาในการตัดสินใจเพิ่มขึ้น
ว่าจะเบี่ยงหลบกับอุบัติเหตุไม่คาดคิดอย่างไรนะคุณนะโอ้อันนี้ไม่คาดคิดจริงนะ ใช่ค่ะ